หลายจังหวัดก็มีการขานรับมติคอรมอนี้
เพราะอย่างที่บอกค่ะอำนาจใหญ่อยู่ที่พ่อเมือง
อย่างที่จังหวัดอุบลราชธานีพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ
ผู้ว่าก็มีการสั่งปิดพวกร้านนวดสถานพวกที่มันเป็นสถานบันเทิง

แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตามนี่
อันนี้จะได้รับโทษตามพรบโรคติดต่อ
เพราะว่าจากการไปสอบถามผู้ว่าราชการจังหวัดนายสริตวิทูล
ซึ่งเป็นประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานี
ท่านก็มีคำสั่งด่วนนะคะให้สถานบันเทิงร้านนวดแผนโบราณ
ฟิตเน็ตร้านเกมออนไลน์โรงหนังสนามมวย
สนามพนันไก่ชนสนามพนันปลากัดตลาดนัดถนนคนเดินเนี่ย
ทั้งหมดที่ดิฉันอ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
จะเป็นแหล่งที่คนไปเยอะไปใช้บริการแล้วก็แออัด
ทีนี้ผู้ว่าก็เลยสั่งให้ปิดดำเนินการตั้งแต่เมื่อวานนี้
มีนาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม
ก็เป็นตามมาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล
แล้วถ้าเกิดว่าร้านไหน หรือผู้ประกอบการ
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามอันนี้มีโทษตามพรบโรคติดต่อ
ปี ห้าแปด นะคะ โทษก็คือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี
หรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ดูสิคะบรรยากาศที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจ
ก็หลังจากที่มีประกาศเนี่ยนะคะสถานบันเทิงต่างที่เข้าข่ายเนี่ย

บรรยากาศในตัวเมืองอุบลช่วงกลางคืนเนี่ย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันก็เป็นไปอย่างเงียบเหงา

ทีนี้พาคุณผู้ชมลงมาดูที่ภาคใต้กันบ้าง

เมื่อวานนี้พันธุ์ตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิทธิ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะคะก็มีคำสั่งด่วน
ให้ปิดสถานบันเทิงสนามชนโคสนามชนไก่บ่อนปลากัดสนามมวย
ทั้งหมดนะคะก็เป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีคนแออัดเบียดเสียด
ก็ให้ปิดตั้งแต่ สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมเหมือนกัน

ผู้ประกอบการสถานบันเทิงต่างที่เขาเพิ่งทราบประกาศ

พนักงานทุกคนเก็บข้าวของปิดร้าน

คนในตัวเมืองด้วยรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญ

พวกผับบาร์ร้านนวดร้านขายสุราที่เปิดให้บริการ

แล้วก็ขึ้นป้ายแจ้งเตือนให้กับลูกค้าได้ทราบ
แต่ทีนี้ค่ะบางทีลูกค้าเขาก็

แล้วก็เออจะไปสถานบันเทิงต่างเหล่านี้
อ้าวขึ้นป้ายปิดฉุกเฉิน

ว่าต้องปิดเพื่อป้องกันโรค
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวเอง

ของผู้ประกอบการที่กระบี่มาเหมือนกัน
บอกว่าการสั่งปิดกระทันหันแบบนี้

รายได้หายไปจากการปิดพวกสถานบันเทิง
สถานบริการต่างสิบสี่วัน
หลังจากนี้น่าจะกระทบเป็นวงกว้างมากขึ้น
ทีนี้ผู้ประกอบการรายหนึ่งเขาก็เสนอว่า
เราควรจะป้องกันตั้งแต่ต้นทางเลยไหม
คือไม่ใช่มาแค่สถานบันเทิงอย่างเดียว

ควรจะปิดประเทศห้ามเข้าออกยังดีกว่าปิดพื้นที่ไหม
โดยเฉพาะเกาะพีพีอันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักเหมือนกัน
ใช่ครับวันนี้ในหน้าหนึ่งครับวันนี้หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

ทำให้กลุ่มผู้ค้าในห้างพันธิพลาซ่าเนี่ย
ออกมาถือป้ายเรียกร้องเลย
ให้ทางห้างช่วยลดราคาให้หน่อยนะ
ค่าเช่าขอแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดให้หน่อย
สัก หก เดือนได้ไหมช่วยผู้ประกอบการ